ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ใช่ค่ะเรื่องราววุ่นนะคะยุ่งเพราะเหมือนจะพูดไม่ตรงกันค่ะ
โดยเฉพาะทางด้านของภรรยาของคนเจ็บในเหตุการณ์นี้
บอกว่าลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มาขี่มอเตอร์ไซค์ชนสามีเธอจนถึงขั้นสามีเจ็บสาหัสสภาพ ใช่ค่ะแล้วไม่รับผิดชอบให้เงินมาแค่สามร้อยบาทโดยภรรยาคนนี้มาขอร้องสื่อชื่อนางเขียวพิลาศรำ นี่อันนี้สามีเธอนะฮะ
บอกว่าทางด้านของลูกชายของนางสุภวิมลนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลลำดวนจังหวัดบุรีรัมย์
ไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลยหลังจากที่สามีของเธอ
ที่ชื่อว่านายนุษย์แจ้งประโคนอายุสี่สิบแปดปี
ถูกลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้
ซึ่งลูกชายเขาเนี่ยอายุสิบสี่เองนะคะขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชน
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาสองเดือนกว่าแล้ว
ตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาคมจนกระทั่งสามีเธออยู่ในสภาพแบบนี้
บาดเจ็บสาหัสต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
ทางด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางสุภาวิมลเคยมาเยี่ยมครั้งหนึ่งค่ะ
ให้เงินมาแค่สามร้อยหลังจากนั้นก็เงียบหายไป
และยังมาบอกให้เธอต้องจ่ายค่าซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
ของลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้อีก สามพัน บาท
ส่วนนี้อะไรที่วงกลมไว้คือตัวของนายนุษย์เนี่ยนะฮะ
คือเจ็บป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลจนมีแผลกดทับคุณ
เนี่ยเป็นแผลกดทับนะฮะ ใช่ค่ะจนอาการสาหัสนะคะอย่างที่เธอบอกเธอเลยต้องมาร้องสื่อ
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปขอติดต่อพูดคุย
กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้ก็คือนางสุภวินล
เล่าแบบนี้นะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเธอไปนะ
ตอนที่รู้ว่าลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปชน
ก็เลยไปเจอกับในนุษย์ในนุษย์ก็คือคนเจ็บนั่นแหละค่ะ
สามีของนางเขียวที่ร้องสื่อเนี่ยบอกว่าเอ้า
ก็เห็นสามีของนางเขียวน่ะเมาหนักเลยนะ
แล้วนางเขียวเองอยู่ในที่เกิดเหตุ
นางเขียวยังยอมรับกับฉันเลยว่าสามีเป็นคนผิด

นางเขียวบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าซ่อมรถให้ด้วยซ้ำ
ตอนนั้นก็พูดคุยตกลงกันได้ด้วยดีแยกย้ายกันกลับบ้านไป
ทีนี้พอมารู้ว่าอ้าวสามีของนางเขียวเจ็บสาหัส
เธอก็มีน้ำใจไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
อุตส่าห์ให้เงินสักสามร้อยบาทเป็นค่าข้าว

แล้วก็ยอมรับว่าใช่ฉันทวงเงินค่าซ่อมรถ สามพัน บาทจริง
ก็ร้านซ่อมรถโทรมาให้ไปรับรถ

เธอเองต้องไปหยิบยืมเงินเพื่อนบ้านไปจ่ายค่าซ่อมรถ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกโอ้ยมันคนละเรื่องเลยนะนักข่าว
คนละเรื่องคนละทิศคนละทางเลย
ใช่ค่ะแล้วเธอยังยืนยันแบบนี้ด้วยนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้บอกว่าลูกชายเธอไม่ใช่โจนะ
แต่เป็นเด็กธรรมดาและแถมก็ยังเล่นกีฬาเป็นประจำด้วยค่ะ
ถึงจะมาด่าด่าด่าผัวเลยค่ะ ด่าว่า ทำไมมึงไม่ตายไปเลยเนี่ยเหล้าช่วยมึงได้ไหม คือได้ยินกันทุกคนอะ พี่ก็เลยบอกว่า อีอย่าไปด่าแกเลยในเมื่อเรื่องมันเกิดแล้วเราก็ค่อยคุยคุยกันเอา เราไม่น่าไปถึงโรงพักเนาะเพราะว่าน่าสงสาอืมว่าด่าว่ายังไงไหม อืม อืม ครับ รแกอะ เพราะว่าแกมีอาการเมาแล้วถ้าคดีมันไปถึงโรงพักแล้วมันก็ อืม
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกตอนที่ตกลงกันตอนแรก
ทางฝั่งนางเขียวก็บอกว่าจะไม่แจ้งความจะไม่ฟ้องร้องนี่
เพราะว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ว่าลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ผิด

แต่เราก็ไปคุยกับฝั่งของนางเขียวหรือคุณป้าเขียวนะ
เขียวบอกก็คนละทิศคนละทางคนละเรื่อง
กับที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพูดเลย
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามข้อมูล
หาข้อมูลจากอีกคนนึงที่เป็นคนกลางก็แล้วกัน

ที่เข้าไปช่วยในวันนั้นที่เกิดเหตุ
คุณกิติกรกำลังรำค่ะเล่าแบบนี้
วันเกิดเหตุเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
เห็นในนุษย์น่ะสามีของนางเขียวนั่นแหละ

แล้วก็รถของลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอายุ๑๔

ขี่มาทางตรงก็พุ่งชนกัน
นุษย์ตอนนั้นล้มนะคะแล้วก็ศีรษะไปกระแทกพื้นด้วย
แต่เห็นว่าลักษณะในนุษย์เหมือนมีอาการเมา

คืออาการเมา ใช่เขาบอก คือผู้ช่วยใช่ไหม
ถ้าตกลงกันได้ให้ตกลงกันเลยเพราะว่าตานุ แกเมามาก เพราะว่าถ้าถึงตำรวจปุ๊บ ถ้าถึงตำรวจปุ๊บตำรวจก็จับแก เมาด้วยเมาแล้วขับอะไรเงี้ย พออีกวันหนึ่ง คนเจ็บเนี้ยอาการหนัก อาการหนักปุ๊บต้องส่งไปโรงพยาบาลกระสังโรงพยาบาลกระสังก็ refer ไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์อ่าแกก็เจ็บหนักเลย อ้าวทางด้านเจ้าที่กู้ภัยบอกแบบนี้คุณผู้ชมเราก็ไปถามคนเห็นเหตุการณ์กันหน่อยไหม
คุณกัญชัยก่อแก้วนะคะเล่าแบบนี้
วันเกิดเหตุตรงนั้นจุดเกิดเหตุใกล้กับกระท่อมของผมเลย
ได้ยินเสียงรถชนนะก็มีคนวิ่งกันออกไปดู
ก็เห็นในนุษย์ตอนนั้นน่ะนอนไปแล้วค่ะนอนกองอยู่กับพื้น
แล้วก็เลยต้องแจ้งกู้ชีพให้มาช่วยเหลือ
แต่ถ้ามาถามผมว่าในนุษย์เขาเมาหรือเปล่า

ก็ต้องให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายเลยนะ